มาต่อกันที่กระแสคู่จิ้นนะคะสำหรับคู่จิ้นที่หลายคน
ให้จิ้นกันนอกจอซะเหลือเกินแต่งานนี้อาจจะต้องกินยาสลายมโนแป๊บนึง
ลายเลยนะคะ สำหรับหนุ่มบอยปกรณ์แล้วก็หนุ่มสาวมากกี้ราศี
ถูกต้องต้องบอกว่าสลายจริงเพราะว่าสาวมากกี้เนี่ยเขาเปิดตัวคนรู้ใจไปแล้ว
ซึ่งทั้งสองคนก็ออกมาเปิดเผยตรงกันเลยว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเจอกันจริง
แต่หนุ่มบอยเขาบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าเกรงใจแฟนหนุ่มของสาวมากกี้นะคะแต่ว่าจะเป็นเพราะว่าอะไร

อีกหนึ่งคู่จิ้นในจอที่หลายคนลุ้นให้เป็นคู่จริงสำหรับพระนางบอยปกรณ์และมากกี้ราศี
แต่แฟนคลับต้องฝันสลายเมื่อฝ่ายหญิงเปิดตัวคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มป๊อกภัสรกร
โดยพักหลังก็ไม่ค่อยเห็นทั้งคู่ออกงานหรือไปไหนมาไหนด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้มากกี้ยอมรับว่าห่างกับพี่ชายคู่จิ้นจริง
และล่าสุดบอยก็ตอบไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ค่อยได้เจอนางเอกสาวเท่าไหร่แต่ยังพูดคุยกันปกติ
ทั้งยังปฏิเสธเรื่องที่ไม่ตอบไลน์นางเอกสาวว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งหากใครคุยมาตนก็ตอบกลับตลอด
และยืนยันว่าที่ห่างกันไม่ใช่เพราะเกรงใจแฟนนุ่มไฮโซของน้องสาวคนสนิทค่ะ
ก็จริงอะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าเจอกันน้อยอะไรอย่างเงี้ยพอต่างคนต่างถ่ายละครคนละเรื่องต่างทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

ไม่ค่อยมีนะ ใช่ครับถ้าเกิดไลน์เห็นก็ตอบไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่แค่อาจจะแบบเออเจอกันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับ

ไม่เกี่ยวครับผมว่ามันเป็นเรื่องของช่วงเวลามากกว่าผมเองก็ช่วงนี้ก็ คือต่างคนต่างมีภารกิจอยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องปกติเนาะคือคือถ้าเกิดว่ามันเวลามันไม่ค่อยตรงกันอะไรก็เป็นปกติอะครับ
ทุกคนก็เคยมีเพื่อนสนิทแล้วก็ทุกคนก็ต้องเคยมีเพื่อนสนิทที่ห่างกันไปบ้างอะไรอย่างนี้
แต่เดี๋ยววันหนึ่งกลับมาทำงานด้วยกันอะไรมันก็เหมือนเดิมเองครับผมธุรกิจก็มีประชุมกันบ้างอยู่เรื่อยๆครับผม
ไม่หรอกเดี๋ยวพอเล่นละครด้วยกันนะครับเดี๋ยวก็แบบเรื่องคู่จิ้นอะไรก็เหมือนเดิมเองนะครับ